มีอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะสำหรับคดีที่มีข้าราชการสาวเนี่ย
ถูกปาดคอกลางเมืองโคราชเลยเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ล่าสุดตำรวจก็รวบตัวคนก่อเหตุได้แล้วซึ่งก็คือแฟนหนุ่มของผู้ตายเองนี่แหละ
ครับ เขาบอกว่าสาเหตุที่เขาทำแบบนี้เป็นเพราะว่าเขารักแล้วเขาก็หึงแฟน
เพราะว่าแฟนเนี่ยพอบรรจุเป็นข้าราชการดูมีการงานที่มั่นคงครับ
ดูเหมือนจะตีตัวออกห่างจากเขาดูเหมือนจะไปมีแฟนใหม่ทะเลาะกัน
ตกลงความสัมพันธ์กันไม่ได้ก็เลยคว้ามีดเนี่ยจ้วงแทงเข้าไปหลายครั้ง
แล้วก็ปาดคอจนเสียชีวิตนะคะตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาเนี่ย
เขาได้รับแจ้งมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ว่าพบศพนางสาวเกตกนกยังดี
หรือว่านุ่นวัยสามสิบสี่ปีเป็นข้าราชการตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงาน
สังกัดสำนักงานควบคุมโรคที่เก้านครราชสีมาค่ะ คือนางสาวเกตกนกเนี่ย
จะรับราชการได้แค่เดือนเดียวเองนะคะและสภาพศพที่เจอก็คือถูกคนร้าย
ใช้อาวุธมีดแทงเข้าที่หน้าท้องแล้วก็ปาดคอจนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องเช่า
ตำบลหนองบัวสาลาอำเภอเมืองนครราชศรีมาค่ะ
สืบสวนสอบสวนไปก็พบว่าแฟนนุ่มของนางสาวเกรดกนกเนี่ย
หายไปอย่างมีเงื่อนงำพอตามไปเจอจับตัวได้ขยายผล
ก็รู้มาว่าสรุปแล้วคนที่ลงมือฆ่าเนี่ยก็คือนายกฤษดากระบวนพลวัย ยี่สิบห้า ปี
หรือว่าโน้ตซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของนางสาวเกรดกนกนี่แหละ นายกฤษดาคนนี้เนี่ยนะคะ
เคยเป็นทหารเกณฑ์มาก่อนครับพอปลดประจำการแล้วเนี่ย
เขาก็มาประกอบอาชีพเป็นช่างซ่อมรถยนต์แล้วก็รับจ้างทั่วไปค่ะ
ซึ่งเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยคบกันมาอยู่ด้วยกันมาเนี่ย
ตอนนั้นก็คืออยู่ที่จังหวัดสะแก้ว แต่ว่าพอนางสาวเกตกนกได้บรรจุเป็นข้าราชการ
ก็มาอยู่ที่โคราชที่นครราชศรีมาก็ห่างกัน ซึ่งหลังจากที่ก่อเหตุเนี่ย
หลังจากที่ตำรวจจับได้เนี่ยนะคะนายกฤษดาก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเลยค่ะ
ว่าเขาเป็นคนฆ่าแฟนสาวของตัวเองเอง
แล้วค่อยหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านอาในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี นายกฤษดาบอกว่า เขากับนางสาวเกตกนกเนี่ยคบหากันมานานแล้วนะตั้งแต่อยู่ที่จังหวัดสระแก้วด้วยกัน แต่พอนางสาวเกตกนกสอบบรรจุเป็นข้าราชการได้
แล้วย้ายมาที่นครราชศรีมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็พยายามติดต่อทางโทรศัพท์หลายครั้ง
พยายามโทรหาแฟนนะคะก็โทรหากันเป็นปกติโทรหาหลายต่อหลายครั้ง
แต่แฟนดูไม่ค่อยอยากจะรับสายเลยเลยตัดสินใจเดินทางมาหาที่นครราชศรีมาเลย
พอมาถึงแล้วก็ยิ่งรู้สึกมั่นใจว่ามีความผิดปกติเหมือนแฟนมีท่าทีจะตีตัวออกห่างเพื่อไปมีแฟนใหม่
ก็เลยเริ่มทะเลาะกันเริ่มมีปากเสียงกันแล้วก็บันดาลโทษะใช้มีดทำครัวที่อยู่ใกล้ใกล้มือนี่แหละค่ะ
คว้ามาจ้วงแทงเข้าไปที่ท้องหลายครั้งแล้วก็ปาดคอนางสาวเกรดกนกจนเสียชีวิต
หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอามีดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยพันกับเสื้อยืดของตัวเองที่ถอดออกมาพันแล้วก็ไปโยนทิ้งไว้ในตะกร้าที่อยู่ในห้องเนี่ยแหละนะคะ
จากนั้นก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เปิดโทรทัศน์ให้เสียงดังทิ้งเอาไว้กลบเกลื่อนไม่ให้ห้องใกล้เคียงสงสัย
ล็อกประตูจากด้านในแล้วก็หลบออกทางหลังบ้านขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายหลบหนีไป
ซึ่งหลังจากที่จับตัวผู้ต้องหาได้นะคะตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุ
ก็มีไทยมุงมารอดูการทำแผนจำนวนมากค่ะตำรวจก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนค่ะ
มันก็ไม่มีสิทธิ์ไปพิพากษาชีวิตเขาแบบนี้นะ ด้วยการฆ่าเขาเนี่ยนะ ค่ะคือรักกันไม่ฆ่ากันนะคะ ครับ